เคยไปเที่ยวแล้วทานอาหาร
ราคาแพงสุดเนี่ยต่อหนึ่งเมนูราคาเท่าไหร่กันครับ

แล้วก็สั่งอาหารโดยการที่ซื้อวัตถุดิบบางส่วนมา
แล้วก็ให้ไกด์ไปให้ร้านทำให้
แล้วก็สั่งกับร้านเพิ่มอีกสักสองสามอย่างด้วยกัน
บินมาถึงเนี่ยลมแทบจับนะ คั่วกลิ้งคุณผู้ชมเคยกินหรือเปล่าแปดร้อยห้าสิบ ค่ะ มันจะอะไร
หมูกระเทียมสองพันห้าร้อย
เบ็ดเสร็จนั้นไปปลาสักหกพันกว่าบาท
โหดเหมือนกันนะ โหดเหมือนกันเธอตกใจ
อะไรจะขนาดนั้นเออดูหน่อยสิ่งที่มันเกิด
ผู้หญิงคนนี้ก็โพสต์บอกว่าเตือนภัยนี่นะฮะคนที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะนะ
คือโดยสรุปนะฮะเธอพาครอบครัวไปเที่ยวภูเก็ต
ไปซื้อกุ้งมังกรมาสี่ตัวแล้วก็ให้ร้านอาหารเนี่ยนะฮะทำ
คิดเมนูให้พร้อมกับสั่งอาหารเพิ่มด้วยพอบินมาตกใจมาก
เธอบอกว่าหมึกกระเทียมราคา สองพันห้าร้อย คั่วกลิ้งหมูราคา แปดร้อยห้าสิบ
แล้วก็สั่งออเดอร์ไปให้ทำซาซิมิกุ้งมังกรหนึ่งตัว
แต่ว่าพออาหารมาถึงอ้าวไม่ทำมาตามที่ต้องการ
อาหารก็กินไม่ได้รสชาติก็ไม่โอเค
แล้วบอกอีกว่าไม่ได้ไปร้านเองอยู่โรงแรม
เป็นคนไปซื้อแล้วก็จัดการให้ทุกอย่างเลย
โดยสรุปนะฮะค่าทำอาหารที่เป็นกุ้งมังกรที่ซื้อไปให้เนี่ยค่าทำนะ สามพัน
รวมอาหารอื่นเบ็ดเสร็จบินมา หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
พอเห็นบินก็ลมจับก็เลยโทรต่อว่ากันไป
แล้วก็ทางร้านยอมลดราคาให้ตอนแรกเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ลดมาหมึกกระเทียมเนี่ยก็จาก สองพันห้าร้อย ลดให้มาเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ต่อกันไปต่อกันมาจาก หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาสุดท้ายเหลือ สี่พันเก้าร้อย
ต่อไปต่อมาเหลืออยู่สี่พันอีกคุณผู้ชม

แล้วครับล่าสุดเนี่ยนะมีโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าไม่ได้ไปกับไกด์ทางโรงแรมเอง
ก็อยู่ที่อยู่โรงแรมเนี่ยแนะนำให้ให้ไปร้านนี้ด้วยแหละ
ปกติแล้วก็ชอบโทรสั่งอาหารแบบไม่ดูราคาอันนี้ยอมรับว่าเขาผิด
แต่ว่าการที่ทำอาหารออกมาปริมาณมากแล้วก็มาคิดเพิ่มแพงมันไม่ไหว
ไม่ได้แจ้งลูกค้าก่อนเพราะปกติเวลาสั่งเนี่ยคิดยังไงเขาก็ทำมาให้ในปริมาณที่
ที่มันพอดิบพอดีราคาก็พอดิบพอดีอะไรแบบนี้
คิดว่าทางร้านอาจจะถามไกด์ว่ามากี่คนหรือเปล่า
แล้วก็ทำปริมาณอาหารที่มันเยอะมากเกินไป
แล้วไก๊เองก็ไม่ได้แจ้งว่าจะเอาปริมาณอาหารเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ

บางส่วนก็ตำหนิเจ้าของโพสต์ที่ไม่สอบถามราคาก่อนไม่ยอมไปเองนะฮะ
แล้วก็มีหนึ่งความคิดเห็นที่พิมพ์เข้าไปแล้วบอกว่า

ฝากขอโทษชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวทุกคนด้วย
แต่แต่แต่เขาอยากจะฝากไปถึงเจ้าของโพสต์ว่า
คุณได้เห็นปริมาณอาหารที่ร้านทำไปให้หรือเปล่า

เพราะว่าล่าสุดผู้จัดการร้านที่ชื่อว่านายสิทธิ์
ต้องขออนุญาตสงวนนามสกุลเอาไว้นะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเจ็ดกรกฎาคม
มีโทรศัพท์มาจากไก๊ขอปรุงอาหารให้หน่อยที่ร้าน
แล้วก็ตอบตกลงไป จากนั้นเนี่ยหกโมงเย็น
ก็ไปรับมาปรุงอาหารประกอบไปด้วยกุ้งมังกรสี่ตัว

แล้วก็มีประมงตัวใหญ่ประมาณสักสองกิโลเนี่ย
ต้องหั่นเป็นสองท่อนท่อนหนึ่งทำนึ่งมะนาวท่อนหนึ่งทำเป็นซาซิมิ
ส่วนกุ้งมังกรสี่ตัวตอนแรกก็ตัวแรกทำเป็นกุ้งมะขาม

ส่วนปลาเก๋าตัวแรกก็ทำเป็นทอดกระเทียมพริกไทย
อีกตัวก็ทำเป็นต้มยำกับแกงส้ม
ส่วนของการเครื่องปรุงต่างการทำอาหารคิดราคาก็ประมาณ สามพัน บาท
ก็มีน้ำพริกกุ้งสดถ้วยหนึ่งน้ำพริกกะปิถ้วยหนึ่ง
หมูคั่วกลิ้งอีกหนึ่งถ้วยนะแล้วก็แจ้งคนมาว่าเขาจะกินทั้งหมดเนี่ยสิบคน
ทางร้านก็เลยทำทุกอย่างเป็นแบบว่าปริมาณคนสิบคนกิน ค่ะ
หม้อใหญ่ทุกอย่างใหญ่หมดเลย
หึกกระเทียมพริกไทยใช้หมึกสองกิโลราคาก็ตามจริงในบิน
สุดท้ายลูกค้าขอต่อมาก็เหลือให้สี่พันแล้ว
ทางร้านก็ยอมลดให้เพราะทำอาหารไปแล้ว
ลูกค้าทราบก่อนหรือเปล่าว่าราคาเท่าไหร่นะ
จนกระทั่งมีการโพสต์ดราม่าแบบนี้
ทางร้านเองก็ออกมาขอความเป็นธรรมด้วย

ว่าร้านไปโกงไปโขกราคาเขามากอะไรแบบนี้
ก็ทำให้เยอะแยะเท่ากับปริมาณคนที่จะกินกันไป
แต่ถ้าลองคิดดูสมมุติคั่วกลิ้งแปดร้อยห้าสิบบาท

ก็จะตกจานนึงสักแบบร้อยสามสิบโดยคร่าว

โอเคหมึกกระเทียมสองพันห้าอะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะก็ตรวจสอบกันด้วยเวลาสั่งอาหาร
เราเองก็ต้องคอยตรวจสอบนะคะว่าราคามันเท่าไหร่อย่างไร